มาจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะคุณผู้ชม
พาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันหน่อย

ไปดูกันซิว่าวันนี้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
ราคาหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่นะคะหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่
เนื้อสัตว์ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชมมาดูกันที่ราคาของผักกันบ้างนะคะ
ผักกาดขาวนะคะกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทนะคะ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสามสิบบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละสองร้อยบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละห้าสิบบาทค่ะ
ราคาของพริกช่วงนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะคะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าของเราจะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวมาอัปเดตกันในตลอดตลาดแบบนี้เหมือนเดิม